เป็นเรื่องของเพื่อนกันเหมือนกันอันนั้นเมื่อกี้เพื่อนบ้าน
อันนี้เพื่อนกันเลยค่ะแต่ว่าโหดจริง
คือเพื่อนเนี่ยสงสัยว่าเพื่อนอีกคนนึงขโมยของไปใช่ไหมคะ
ก็เลยอาศัยตอนที่เพื่อนเมาจัดการตอนนั้นเลยค่ะ
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ

จริงตัวเขาก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนตายมารู้ตอนหลัง
แต่ก็คงทำร้ายไปหนักอยู่นะคะ
ประมาณสิบโมงครึ่งตำรวจสพงาวนำตัวนายวชิรพันธ์เลิศลักษณ์ค่ะ
อายุ สามสิบสอง ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
อยู่ที่ตำบลหลวงใต้อำเภองาว
คือผู้ต้องหาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายนายสมบูรณ์เต็มตา
ซึ่งเป็นเพื่อนกันทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วอ้างบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเงินสดอาหารสดของเขาหายไปบ่อยมากเลย
ก็สงสัยเพื่อนมาตลอดเลยว่าเอาไปหรือเปล่านะคะ
จนกระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราที่ผ่านมาเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืน
ก็ตัดสินใจไปหาผู้ตายที่บ้านจะไปถามตรงว่าเอาไปหรือเปล่า
ตอนนั้นก็เห็นผู้ตายกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่
ก็ไปถามผู้ตายก็ไม่ยอมรับ
ด้วยความที่ตัวเองโมโหนะคะ
ก็เกิดการชกต่อยกันในห้องนอน
หลังจากนั้นก็ลากผู้ตายมาซ้อมที่หน้าห้องเขา

แล้วตัวเองก็เดินกลับไปบ้านซึ่งอยู่ใกล้กันนั่นแหละ ครับ
สักพักหนึ่ง น่าจะสติมาชักเป็นห่วง
ก็เดินย้อนกลับมาพยุงเพื่อน

พยุงเข้าไปในห้อง คิดว่าน่าจะแค่สลบไป ครับ
เช้าวันต่อมาถึงไปทำงานไปรับจ้างทาสีตามปกติ

ไปฟังคำหน่อยค่ะว่าเขาว่ายังไงบ้าง ลองเล่าให้ฟังดูที่ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ คือมาหาเขาผู้ตายที่บ้านทำไมตอนนั้น ถามเรื่องอะไรอะครับ เรื่องส่วนตัวแล้วเกิดทะเลาะกันเงี้ยเหรอ แล้วทำยังไงกับผู้ตาย เดินเข้ามาถามครับ เรื่องส่วนตัวนะครับ เกิดทะเลาะกันนะครับ
เนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าปกติแล้วเขาก็เป็นคน
อารมณ์ร้อนแล้วก็มีปัญหากันมาก่อนด้วย
ก็สันนิษฐานว่าคนตายเนี่ย
น่าจะถูกทำร้ายที่ศีรษะอย่างแรง